เล่าถึงสวนนงนุษย์ สวนนงนุชเมื่อวานนี้นะครับ ครับ
ไปปรับภูมิทัศน์ในวัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับ
เป็นวัดที่บอกว่าอยากให้ไปเที่ยวเพราะว่าเมื่อวานนี้ครับ
ระดมต้นไม้ สองพันสองร้อยสอง ต้นนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับ
ไปปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับ นับสองร้อยคนนะครับ ครับ
เป็นทีมช่างจัดสวนกว่าหนึ่งร้อยคน
จากสวนนงนุษย์พัทยาจังหวัดชนบุรี
ก็เข้าดำเนินการปรับภูมิทัศน์โดยรอบวัดสุทัศน์เทพพระวรารามนะครับ
หรือที่เราเรียกกันสั้นว่าวัดสุทัศน์นั่นแหละครับ
เป็นพระรามหลวงชั้นเอกตั้งอยู่ในเขตพระนครกรุงเทพมหานคร
เพื่อสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามและร่มรื่นให้แก่วัดครับ
นายกัมพลตันสัจจาผู้อำนวยการสวนนงนุชพัทยาบอกว่านำต้นไม้หกชนิด
รวมทั้งสิ้นนะครับ สองพันสองร้อย ต้น มาปลูกผสมผสานกับพันไม้อีกหลายชนิด
บนเนื้อที่ หนึ่งพัน ตารางเมตร รอบพระอุโบสถและพระวิหารให้แล้วเสร็จภายในวันเดียว
ซึ่งต้นไม้ทั้งหกชนิดประกอบไปด้วยต้นตะโกขนาดใหญ่สองต้น
อายุกว่า สามสิบ ปี ที่เคยนำไปจัดในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
แล้วก็ต้นตะโกเล็ก ต้นข่อยช่อไซด่างนานาชาติ ขออภัยนะครับไซด่างนานานาสดูนะฮะ
ใส่ยอดธงและชาฮกเกี้ยน ซึ่งการปรับภูมิทัศน์ครั้งนี้เน้นความเรียบง่ายสวยงามครับ
ทีนี้ก็ไปมีโอกาสไปสอบถามทางด้านพระธรรมรัตนดิลกนะคะเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวราราม
บอกว่าอยากที่จะพัฒนาวัดเนี่ยให้สวยงามให้ร่มรื่นแล้วก็ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
ก็เลยประสานค่ะไปยังสวนนงนุชพัทยา เพราะว่าแหมพูดถึงสวนนงนุชขึ้นชื่ออยู่แล้ว
เรื่องของการจัดสวนเลยอยากให้มาช่วยปรับภูมิทัศน์นะคะแล้วก็เนรมิตสวนแห่งใหม่
ให้มีการผสมผสานกับต้นไม้เดิมที่มีอยู่แล้วก็ออกมาสวยงามแบบนี้
ดังนั้นจึงขอบคุณสวนนงนุชพัทยานะคะ ที่มาจัดสวนให้ไม่คิดค่าใช้จ่ายเลย
แล้วก็เป็นการสร้างมหากุศลอันแรงกล้าต่อพระพุทธศาสนาด้วยนะคะ
ใช่ครับซึ่งเมื่อวานนี้ในพื้นที่กรุงเทพมนครนะครับก็มีจิตอาสากว่าพันคนนะครับ
ในทุกสำนักงานเขตของกรุงเทพเลย ห้าสิบ สำนักงานเขต ร่วมกันปลูกต้นไม้
ในกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปลูกและบำรุงรักษาต้นไม้
ในวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ
ก็เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
แล้วก็เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
และกิจกรรมในการร่วมลำลึกถึงโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วยนะครับ
เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความสำคัญด้วย
วันรักต้นไม้แห่งชาติก็เริ่มต้นมาจากสมเด็จย่าด้วยนะครับ
เพราะพระองค์ดูแลรักษาต้นไม้ของพระองค์เองจนเป็นต้นกำเนิดให้ประเทศไทยมีวันรักต้นไม้แห่งชาติ
เมื่อวานนี้หลายพื้นที่ทุกกิจกรรมเลยนะทั่วประเทศเลยเขามีการจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้แบบนี้นะครับ